คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของเด็กที่เล่นกันนะฮะ

เด็กผู้ชายก็จะเล่นแบบว่าฟันดาบเล่นปืนเล่นอะไรกันนะฮะ
แต่คราวนี้เป็นการเล่นปืนไม้หน้าผา
ซึ่งเด็กผู้ชายเล่นอยู่กับเด็กผู้หญิงสองคน
คือเด็กผู้หญิงเป็นพี่น้องกันสองคนอายุเก้าขวบกับสิบเอ็ดขวบนะครับ
แล้วก็เด็กชายญาติกันอายุสิบขวบ

สมมุติเป็นตำรวจเป็นพยาบาลอะไรอย่างนี้

แต่ว่าหยิบปืนแก๊ปมาเล่นนะครับ
จนปืนเกิดกระสุนลั่น
ถูกเด็กผู้หญิงวัยเก้าขวบบาดเจ็บนะครับ

ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

ลูกสาวสองคนและก็หลานชายอยู่บ้านด้วยกัน
โดยผู้บาดเจ็บก็คือเด็กหญิงอายุเก้าขวบนะครับจากการสอบถามนายบัวลีลีทองดีผู้ใหญ่บ้านที่มีศักดิ์เป็นตาของเด็กนะฮะแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ปล่อยเด็กทั้งสามคนอยู่กันเพียงลำพังและก่อนเกิดเหตุเด็กก็ไปเล่นที่ทุ่งนากับคุณตาคุณยายนี่แหละครับ
แต่ว่าคุณตาคุณยายก็บอกอ้าวหลานกลับไปที่บ้านกันก่อน
จากกลัวว่าเด็กจะตกน้ำตกท่า
ช่วงบ่ายนะครับมีเพื่อนข้างบ้านโทรศัพท์มาแจ้งว่าหลานสาวถูกยิง

รีบไปดูเลยฮะก่อนจะเรียกรถกู้ชีพฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าครับ

ขับรถไปส่งหลานที่โรงพยาบาลน้ำพองเอง
เนื่องจากเห็นว่าอาการของหลานหนักเลือดไหลไม่หยุดนะครับ
ขณะเดียวกันเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ขวบก็เล่าให้ฟังว่า
ตัวเธอเองกับน้องสาววัยเก้าขวบที่บาดเจ็บ
สวมบทบาทเป็นพยาบาล
ขณะที่ลูกพี่ลูกน้องนะ เด็กชายวัยสิบขวบเนี่ยนะครับ
ก็อยากเล่นเหมือนกันสวมบทบาทเป็นตำรวจ
โดยได้ไปหยิบปืนที่อยู่ข้างตู้เสื้อผ้าภายในห้องโถง
พร้อมกับหันปลายกระบอกปืนไปทางเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
แล้วก็พูดกันขึ้นมาบอกนี่ดูนี่ปืนปลอม
นะฮะหยุดนะอย่าขยับอะไรอย่างนี้เล่นเป็นตำรวจไงคุณ
พอสิ้นเสียงพูดเท่านั้นแหละนะครับ
กระสุนมันลั่นออกมาหนึ่งนัด
จากนั้นก็ตัวพี่วัยสิบเอ็ดขวบก็เห็นน้องสาววัยเก้าขวบ
นิ่งเลยล่ะครับและบริเวณใต้หัวไหล่มีเลือดออก
จึงคุณตาจึงรีบมาพาหลานไปส่งโรงพยาบาลครับ
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ก็นำปืนแก๊ปใช้สำหรับส่องสัตว์ของกลางไปตรวจ
ซึ่งจะแจ้งเจ้าของปืนให้ทราบถึงความประมาทในการเก็บปืน
อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็ขอให้เก็บไว้พ้นมือของเด็กครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาผู้ใด เลยนะครับ